บรรดาศิษยานุสิตวัดพระธรรมกาย
ที่ชุมนุมกันอยู่ที่บริเวณตลาดกลางคลองหลวง

ให้เปิดทางให้กับคณะสงฆ์เข้าไปปฏิบัติศาสนกิจ
ที่วัดพระธรรมกายในช่วงเช้าของวันพรุ่งนี้นะครับ
ขณะที่บรรยากาศตลอดทั้งคืนนี้
ทั้งสองฝ่ายยังคงอยู่ในที่ตั้งแล้วก็ไม่มีการเผชิญหน้า
เราจะไปติดตามบรรยากาศจากคุณเจนศักดิ์แซ่อึ้ง
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากประตู ห้า วัดพระธรรมกายครับ
ตลอดค่ำคืนวันนี้ครับที่บริเวณประตูห้าวัดพระธรรมกายนั้น
สถานการณ์โดยรวมยังคงเป็นไปด้วยความเรียบร้อยนะครับ
ขณะที่ในวันพรุ่งนี้เช้านั้นกลุ่มศิษยานุสิตที่ชุมนุมอยู่บริเวณตลาดกลางคลองหลวง
ก็เตรียมที่จะจัดพิธีตักบาทเนื่องในวันพระใหญ่ครับ
หลังจากที่กรมสอบสวนคดีพิเศษได้ส่งหนังสือถึงค่ายโทรศัพท์มือถือโดยอาศัยอำนาจตามมาตรา สี่สิบสี่
ในการควบคุมพื้นที่วัดพระธรรมกายครับและขอให้มีการตัดสัญญาณอินเทอร์เน็ตและสัญญาณโทรศัพท์ทุกเครือข่าย
ทำให้เมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมาครับพระสนิทวงศ์วุฒิวังโสผู้อำนวยการสำนักสื่อสารองค์กรวัดพระธรรมกาย
ออกมาเรียกร้องให้เจ้าหน้าที่ปลดล็อกมาตรการดังกล่าวเพื่อให้บุคคลภายนอกสามารถติดต่อกับศิษยานุศิษย์ที่ปักหลักชุมนุมอยู่ภายในวัดได้ครับ
ซึ่งทางพระสนิทวงศ์ก็ยืนยันว่าการตัดช่องทางการสื่อสารทำให้การต่อสู้ของวัดพระธรรมกายเหมือนต่อสู้อยู่ท่ามกลางความมืดบอด
และทำให้เจ้าหน้าที่สื่อสารทางเดียวไปถึงบุคคลภายนอก ซึ่งถือว่าเป็นการตัดโอกาสชี้ความชี้แจงความจริงของวัดพระธรรมกายครับ
เพราะการเปิดโอกาสให้ลูกศิษย์ชี้แจงสู่สาธารณชน เป็นการเปิดโอกาสให้ วิญญูชน ทั่วประเทศรับฟังข้อมูลข่าวสารทั้งสองทาง คือจากภาครัฐและวัด
วิญญูชนทั้งหลายย่อมตัดสินเองว่าข้อมูลด้านไหนน่าเชื่อถือกว่ากัน
และเมื่อเวลา สิบหก นาฬิกาที่ผ่านมากลุ่มผู้ชุมนุมบริเวณตลาดกลางคลองหลวงได้ออกมาเคลื่อนไหวบริเวณริมถนนครับ
พร้อมกับชูป้ายขอบินทบาทมาตรา สี่สิบสี่ หยุดย่ำยีพุทธศาสนาและองค์กรสงฆ์
เพื่อเรียกร้องให้รัฐบาลยกเลิกการใช้อำนาจตามมาตรา สี่สิบสี่ ในการปิดกั้นพื้นที่วัดพระธรรมกาย
และขอให้กรมสอบสวนคดีพิเศษครับยกเลิกการตัดสัญญาณโทรศัพท์และเครือข่ายอินเทอร์เน็ต
เพื่อให้บุคคลภายนอกสามารถติดต่อกับกลุ่มผู้ชุมนุมที่ปักหลักอยู่ภายในวัดได้
ขณะเดียวกันก็ยืนยันนะครับว่าการอดอาหารประท้วงของพระสงฆ์ทั้งห้ารูปนั้น
ก็จะดำเนินการไปจนกว่ารัฐบาลจะยกเลิกมาตรา สี่สิบสี่ ครับ สิ่งที่เกิดขึ้นก็อยากจะ ขอวิงวอน ไม่ใช่เป็นการกดดัน คณะคสช.หรือ ท่านนายกรัฐมนตรี แต่เป็นการวิงวอนที่จะร้องขอความเป็นธรรม ให้รีบประกาศยกเลิก มาตรา สี่สิบสี่
ชีวิตหรืออันตรายที่อาจจะเกิดขึ้น จากการที่ยอมตาย สละชีวิตนี้
เพื่อจะเรียกร้องความเป็นธรรมกลับคืนมาโดยเร็วที่สุด
ส่วนในวันพรุ่งนี้นะครับบริเวณตลาดกลางคลองหลวงกลุ่มผู้ชุมนุมอ้างว่าพระสงฆ์จำนวนมากจะเดินทางมาบิณฑบาตบริเวณนี้ครับ
เพื่อนำอาหารและเสบียงส่วนหนึ่งส่งต่อให้ศิษยานุสิตที่อยู่ด้านในวัดพระธรรมกาย
และส่วนหนึ่งก็จะส่งไปให้พระสงฆ์ในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ครับ
และเนื่องจากว่าพรุ่งนี้เป็นวันพระใหญ่ประจำสัปดาห์
ก็จะขอความร่วมมือให้เจ้าหน้าที่เปิดประตูวัดพระธรรมกาย
เพื่อให้พระสงฆ์เข้าไปปฏิบัติศาสนกิจภายในพระอุโบสถของวัดพระธรรมกายด้วยครับ
ขณะที่เจ้าหน้าที่ได้ฝากประชาสัมพันธ์ไปถึงประชาชนที่อยู่ทั้งบริเวณภายนอก

หากต้องการได้รับความช่วยเหลือทางการแพทย์นั้นก็ขอ
ก็สามารถติดต่อสายด่วน หนึ่งหกเก้าเก้า ได้ทันทีนะครับ
ซึ่งเจ้าหน้าที่ได้เตรียมรถพยาบาลสแตนบาย
ให้ความช่วยเหลือแล้วกว่าห้าสิบคันครับ

รายงานสดจากบริเวณประตูห้าวัดพระธรรมกายครับ
ครับขอบคุณครับคุณเจนศักดิ์ครับ